กันเลยคือเราก็นำมาเสนอให้มันเป็นอุทาหรณ์
คนในครอบครัวมีอาการ
เขามีลูกถูกไหมแล้วลูกเคยมีภรรยา
ซึ่งเท่ากับว่าลูกชายกับตัวภรรยาเขาเลิกกันไปแล้ว ครับ
ก็เป็นลูกสะใภ้ ปรากฏพอเลิกกันไป อืม
ก็อยู่ดีก็โทรศัพท์ไปตามลูกสะพ้ายอดีตลูกสะพ้ายให้มาที่บ้าน

แต่กลายเป็นถูกจับขังเอาไว้ในบ้าน
แล้วที่สำคัญไม่ยอมปล่อยออกมา
ลูกสะพ้ายกรีดร้องแทบเป็นแทบตาย
นะคะคุณผู้ชมลองไปดูหน่อยค่ะ
กลับมา เออเออก็เหตุการณ์จะได้จบ เขาจะปล่อยเดินแล้วมึงจะไปได้ โอเค
เนี่ยจังหวะนี้คือทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทั้งตัวผู้ใหญ่บ้านพอรู้ข่าว
รีบมาเลยเพื่อที่จะมาทำการช่วยเหลือเจรจา
และพูดคุยเกลี้ยกล่อมให้ตัวผู้ก่อเหตุ
ปล่อยอดีตเนี่ยลูกสะพ้ายออกมานะคะ
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยคลุ้มคลั่งชื่อว่านายวัญชัยกลิ่นไกลอายุสามสิบเจ็ดปี
จับตัวนางสาวเอนามสมมุติที่อย่างที่บอกเป็นอดีตลูกสะพ้ายอายุสิบห้าปีเองนะคุณ

โอ้ยตัวอดีตลูกสะพ้ายเนี่ยกรีดร้องตลอดเวลาด้วยความหวาดกลัว
อันนี้เกิดขึ้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
พอตอนที่ตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านไปจะพยายามระงับเหตุ
โอ้โหพูดคุยเกลี้ยกล่อมกันอยู่ตั้งนาน
เพื่อที่จะขอให้นายวัญชัยตัวผู้ก่อเหตุออกมาพูดคุยข้างนอก
สุดท้ายเขาก็เอาตัวอดีตลูกสะพ้ายออกมาจากห้อง
แล้วก็อย่างภาพที่เห็นเธอกลัวมากนะ

ในที่สุดเขายอมปล่อยตัวนางสาวเอออกมานะคะ
แล้วจากนั้นเนี่ยเธอก็วิ่งหลบหนีออกไปเลยนะ
ตำรวจก็อ่าแล้วดูดูเขาดูท่าทางเขาก่อนนะ
เขาก็ชี้ยังยืนพูดยังยืนด่าพูดอะไรไม่รู้อะ
และสุดท้ายมีจังหวะที่เหมือนเขาวิ่งหนีด้วย
ตำรวจก็เลยไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
ทีนี้ถามภรรยาเขาหน่อยละกัน
ภรรยาของตัวผู้ก่อเหตุนางนพมาศจำรัฐอายุสี่สิบสี่ปี
เธอเล่าแบบนี้โถคุณตำรวจผู้สื่อข่าว
วันเกิดเหตุตอนแรกอยู่ด้วยกันกับสามีนี่แหละอยู่บนบ้าน
อยู่ดีสามีเนี่ยมาเอาโทรศัพท์เธอไปโทรหาอดีตลูกสะพ้ายเฉยเลย
แล้วก็บอกว่านี่ให้มาเอาของมาเอาสร้อยกับพระคืน
ลูกสะพ้ายก็เชื่อนะก็มา
พอมาถึงเสร็จตัวสามีเธอบอกว่าให้เธอลงจากบ้านไป

แล้วที่สำคัญก็กักตัวอดีตลูกสะพ้ายคนนี้เอาไว้ในบ้าน

ให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้ว่าสามีติดยาเสพติดมาก่อนหน้านี้
เอาจริงเคยถูกจับไป เจ็ดแปด ครั้งแล้วนะคุณ
ตั้งข้อสงสัยแบบนี้ว่า

เอาสามีตัวเธอไปบำบัดหรือไปรักษา

เพราะพอออกมาเป็นแบบนี้ไม่เคยหายค่ะ ครับผมแล้วหลังจากนั้นทำไง
เขามีอาการคุ้มข้างแล้วก็แบบว่าพูดไปแบบว่าจับใจความไม่ได้ไม่ทราบว่าที่เขาโดนจับไปทุกรอบเขาได้รับการรักษาในเรื่องของการกินยาแบบ
พวกโรคประสาทหรือเปล่า เพราะว่าหลายครั้งที่เขาโดนไปประมาณเจ็ดแปดรอบแล้ว แล้วออกมานี่เขายังมีเสพยาเสพติดอยู่ไหมฮะ มีนะ มีค่ะ เพราะว่ามันขายเกลื่อน
ก็เลยแบบว่า คนเขาก็แบบว่าขายให้เนอะคนไปซื้อเขาก็ขายอะ อืมประโยคนี้ได้ยินไหมคะคุณ เพราะว่ามันขายเกลื่อนดิฉันเติมให้อีกนิดด้วยละกัน
ในหลายข่าวมันถูกลงด้วยค่ะนะคะ
แน่นอนว่าตำรวจต้องกวาดล้างให้มากขึ้นเลยนะคะ
หลังคุมตัวนำตัวในวันชัยไปตรวจปัสสาวะก็แน่นอนแหละ
สีม่วงก็คงยังเสพยาอยู่ละค่ะดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ